เพื่อเป็นการคว้าแชมป์เพื่อพ่อครับ
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ก็ เราอยากให้พระองค์ท่านหายจากพระการประชวร
แล้วก็ผมคิดว่าแฟนบอลชาวไทยวันนี้นะครับ
มีความสุขพระองค์ท่านก็จะมีความสุข
ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นอันนำไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
ขุนพลทัพช้างศึกจึงเริ่มต้นเช้าวันใหม่
ด้วยการพร้อมใจกันออกเดินทางไปลงนาม
ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
หลังจากคว้าแชมป์รายการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วย
พระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่
แชมป์นี้ที่รอคอยมายาวนาน เก้า ปี

เพราะว่าก็เหมือนเราอัดอั้นมาเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็โดนวิจารณ์มาพอสมควรแล้วมันเหมือนเป็นตัวที่ปลดปล่อย
แล้วก็เป็นประตูที่ทำให้เราได้แชมป์ด้วยครับ
รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

นำคณะผู้บริหารสมาคมพร้อมโค้ชซิโก้

หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย

นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
และลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากนั้นโค้ชซิโก้นำนักเตะทีมชาติ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่นักเตะจะขึ้นรถโดยสารกลับ

สร้างความสุขแก่แฟนบอลในฐานะนักเตะสโมสรสังกัดต่างๆ
ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่พวกเขาร่วมกันจารึกนะคะ
ซึ่งต่อจากนี้แฟนบอลไทยพร้อมใจร่วมกันส่งกำลังใจให้พวกเขาลุยศึกฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สิบสอง ทีมสุดท้ายค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน